แล้วก็น้องพินต้าเองนะครับเมื่อสักครู่ที่ให้สัมภาษณ์
เขาจัดจัดงานนะฮะก็มีการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพล
แล้วก็บทเพลงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระประมิน
มหาภูมิพลอดุญเดชมาร่วมกันขับร้อง
แล้วก็เมื่อกี้น้องพินต้าเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานครั้งนี้ขึ้นนะครับ
ได้เข้าไปติดตามทำข่าวด้วย
แล้วก็เห็นศิลปินหลายท่านมีพี่เบิร์ดทงชัยด้วยนะครับ
ได้ขอน้อมนำแล้วก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยการจัดทำรายการพิเศษ
อันเชิญบทเพลงพระราชนิพล
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

โดยใช้นักร้องชั้นนำกว่า สามสิบ ชีวิตมาถ่ายทอด
ไม่ว่าจะเป็นคุณธงชัยแมคอินไตคุณบี้สุกริตวิเศษแก้ว
พี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสายคุณแอมสวรรคลีลบุตร
พี่นกสินใจเปล่งพาณิชย์คุณอ๊อฟปองศักดิ์รัตนพงศ์

โดยทั้งหมดได้ขับร้องเพลงในหลวงของแผ่นดิน

ซึ่งพี่เบิร์ดทงชัยแม่อินไตพร้อมเพื่อนศิลปิน
ได้เปิดเผยถึงความรู้สึกถึงการร่วมเป็นส่วนหนึ่ง

ว่าบทเพลงพระราชนิพลเป็นบทเพลงที่คุ้นเคยมายาวนาน
และรู้สึกชื่นชมในพระอัจฉริยภาพ
ทางด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นอย่างมากครับ
บทเพลงที่พี่เบิร์ตร้องหรือหรือน้องหลายๆคนจะร้อง
ก็เป็นบทเพลงที่พวกเราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ

เป็นทรัพย์สมบัติของพวกเรา

ต้องเก็บกันเอาไว้เพราะว่าตัวโน้ตแต่ละตัวโน้ตที่ท่านที่ท่านพระราชนิพนธ์นั้น
มันช่างไม่เหมือนกับใครในโลกนี้ที่สามารถทำได้นะครับ
เราก็โตมากับเพลงของพระองค์ท่านนะคะ
สมัยก่อนเขาก็ใช้ว่าคำว่าอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ใช่ไหมคะ
เอามาร้องหรือว่าเราก็ได้ยินตามที่ต่างๆ

มีคนอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์มามาร้อง

คือในโอกาสแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้นะคะ

ที่เราจะแสดงให้พ่อของเรารู้ว่า
คำสอนต่างๆที่บอกมานั้นให้เรารักกัน

ที่เราจะมีหน้าที่แสดงให้พระองค์ท่านให้ทราบ